วันนี้ครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด ราย กระจายอยู่ใน หกสิบหก จังหวัด ตัวเลขสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ ราย นะครับ ซึ่งก็มีผู้ป่วยที่หายแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย เอ่อ มีผู้ป่วยที่
แต่ถ้าตัวเลขนี้ยังเพิ่มขึ้น จากรายงานของกระทรวงสาธารณสุข แสดงว่ามาตรการที่มีอยู่ไม่เพียงพอ
ถึงตรงนั้นอาจจะมีการปรับเพิ่ม
แต่ณวันนี้ยังไม่ได้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใด

การแถลงข่าวของศูนย์โควิดไปแล้วนะคะ
ว่าในส่วนของประเด็นที่หลายคนได้ยินกันมานะคะ
แล้วก็อาจจะมีการตีความจากหนังสือของกระทรวงมหาดไทย
ก็มีการกะเกณฑ์กันว่าน่าจะนะคะน่าจะหรือเป็นไปได้
ที่อาจจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ยาวกว่านี้นะคะ
ซึ่งสิ่งที่จะเป็นขั้นสูงสุดของการใช้เคอร์ฟิลล์ได้เลยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คืออยู่กันแต่ในบ้านไปเลยนะคะไม่ต้องออกมาเลยนะคะ
แต่อย่างที่คุณหมอทวีสินได้ให้ความชัดเจนไปแล้วนะคะ
ว่าการเตรียมความพร้อมตามเอกสารของกระทรวงมหาดไทย
ก็เป็นการยกระดับความพร้อมที่ต้องเตรียมเอาไว้
ส่วนการจะประกาศใช้เคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงหรือไม่
อันนั้นก็ต้องรอการแถลงต้องรอการยืนยัน
ที่จะออกมาของศูนย์โควิดของทางรัฐบาลนะคะ
แต่แน่นอนค่ะอย่างที่คนอาจจะกะเกณฑ์กันไว้ว่าเอ๊ะมัน
ถ้ามาทรงนี้แหมมีเตรียมขนของเตรียมอาหารมีเตรียมต่างเอาไว้

เป็นเรื่องที่เรากะเกณฑ์มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ก่อนจะประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
ก่อนจะประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ว่าตกลงแล้วสูงสุดที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยคือเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือทุกคนอยู่แต่ในบ้านตลอดวันตลอดคืนหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ตัดสินใจง่ายนะคะคุณผู้ชม
รัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมอย่างสูงสุด
ไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นต้องเตรียมความพร้อมอย่างมากค่ะ
การใช้ไม่สามารถใช้ยาวได้นะคะเพราะนั่นเป็นภาระที่หนักอึ้ง
ของทั้งประชาชนเองและแม้กระทั่งรัฐบาล
แล้วก็ส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบแต่ละพื้นที่
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเรื่องนี้ คงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนัก
แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
และที่สำคัญเราจะไม่เราจะไม่เจอสถานการณ์ประกาศปุ๊บ
แล้วไม่กี่วันใช้เลยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อย่างน้อยต้องมีการเตรียมการกันต้องให้ประชาชนมีการปรับตัว
เตรียมความพร้อมต่างนานาถ้าจะใช้จริงนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่มีพื้นที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่มีเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะยังไม่มีนะคะ
แต่ว่ามีพื้นที่หนึ่งค่ะถ้าย้อนกลับไปค่ะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เราอาจจะอ้างอิงได้ว่าคล้ายจะเป็นเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แต่อย่างที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันในรายการนะคะ
คือถ้าเป็นการประกาศในสภาพบังคับมีบทลงโทษชัดเจนเนี่ย

ท้องถิ่นเนี่ยต่อให้มีการประกาศนะคะว่าอยากให้อยู่ในบ้านไม่ออกมาเลยเนี่ยนะคะ
ก็เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือ
ซึ่งพื้นที่หนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นผ่านตาเร็วนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตอง มีตัวประกาศของเทศบาลออกมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ลักษณะของเนื้อหาเนี่ยเป็นการขอความร่วมมือให้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตอง
อยู่ในที่อาศัยของตนเองนะคะ
แล้วก็ความช่วยเหลือด้านต่างเรื่องอาหารในการใช้ดำรงชีพนะคะ
ก็สามารถติดต่อส่วนงานของเทศบาลได้
ไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำให้ส่งอาหารให้วันละสามมื้อ
คือว่าต้องหาให้แม้กระทั่งน้ำอาหารด้วยซ้ำไป

เขาไม่ได้ประกาศแต่การทำงานเหมือนจะเป็นแบบนั้นแล้ว
น่าจะมีประสบการณ์อะไรหลายวันที่ผ่านมาเล่าให้เราฟังได้นะคะ
คนที่จะคุยกับเราค่ะคือนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะคะ
นายกเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ค่ะนายกสวัสดีค่ะ

ค่ะนายกค่ะเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือนายกนี่เห็นสดใสแบบนี้ไม่ใช่ไม่ทำงานนะคะ
คือก่อนเข้ารายการรีบกลับบ้านแล้วอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยค่ะ

นายกค่ะถามเบื้องต้นแบบนี้คือถ้าเราจะเอาตัวประกาศหรือเอกสารอะไร
ก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวข้องกับป่าตองเนี่ย
ตัวแรกที่เราเห็นกันคือสัปดาห์ก่อนประกาศเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ

เหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีตัวคำสั่งจังหวัดออกมา
ซึ่งระบุแต่ละพื้นที่ป่าตองเป็นหนึ่งตำบลที่ถูกระบุ
เรื่องของการไม่ให้คนเข้าไม่ให้คนออก
คือถ้าเอาเอกสารสองฉบับนี้มาเนี่ย
คือตอนนี้เทศบาลเมืองป่าตองที่นายกดูแลอยู่เนี่ย
เหมือนจะเป็นเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทางปฏิบัติเลย

ก็น่าจะแปลความอย่างนั้นได้นะคะ
เพียงแต่ว่าในช่วง ตีห้าถึงสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ
มันเป็นเคอร์ฟิลล์แบบยังคล้ายๆเหมือนขอความร่วมมือกันอยู่
ยังไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดว่า

จะโดน ใช้บังคับตามกฎหมายจะปรับตามที่ข้อกฎหมายกำหนดค่ะ
คือถ้าสมมุติเราจะเอาเอาพื้นที่ที่นายกดูแลอยู่เนี่ยนะคะ
คือเคอร์ฟิลล์บังคับก็คือเหมือนกัน

ทีนี้พอ พอถัดมาชั่วโมงที่เหลือเนี่ย
เป็นเข้ารักษณะขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้าน

แต่จะไม่มีสภาพบังคับถูกไหมคะใช่
คือสภาพบังคับมันก็มีนะคะ
เพียงแต่ว่าเรายังไม่ไปเข้มใช้กฎหมายกัน

คนทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ป่าตองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นการขอความร่วมมือโดยเทศบาลเมืองป่าตองค่ะ

ลดการแพร่เชื้อไปให้คนอื่น
และลดการรับเชื้อจากคนอื่นมาค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือไปอย่างนั้นค่ะ
ก็ได้รับการปฏิบัติไประดับหนึ่งนะคะ
ทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่ปฏิบัติ

เราก็จะมาเข้มกับคนที่ไม่ปฏิบัติ
เพื่อที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายกับคนเหล่านั้นเพิ่มขึ้นค่ะ
นายกคะในส่วนของเอาตัวประกาศที่
ที่นายกต้องเป็นคนดูแล
การขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้านกันเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าที่มีตัวประกาศออกมาว่า
ถ้าแบบต้องการความช่วยเหลือเรื่องน้ำเรื่องอาหารเนี่ย
มีส่งให้วันละสามมื้อเนี่ย
เอาจริงวิธีปฏิบัตินี่มันทำได้จริงเหรอคะ?

ตอนนี้เทศบาลส่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะ
ที่แจ้งความจำนงมาว่าขออาหารจากทางเทศบาล
เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนนะคะ

เราแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ

คนที่อยู่ในภาวะเสี่ยงกับการติดเชื้อมาก
เช่น คนที่เราให้กักกันตัว
เนื่องจากเป็นคนที่ทำงานอยู่ในซอยบางลาโดยตรง
หรือคนที่เกี่ยวเนื่องกับคนบางลาย

หรือขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับตุ๊กๆขับแท็กซี่รับคนบางลา
พวกนี้ค่ะเราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงโดยตรง
ซึ่งเหล่านี้เขาแจ้งเราเสร็จแล้ว
เราก็ไปส่งให้เขาที่บ้านเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้เขาออกมาเพ่นพ่านนะคะ
ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะ
ที่อาจจะอยู่ใน กลุ่มเสี่ยงที่ห่าง

พวกนี้พอมาขึ้นทะเบียนกับเทศบาลแล้วว่าเขา
ประสงค์จะกักตัวอยู่ในบ้านตามประกาศของเทศบาล
ก็ประสงค์จะให้ทางเราส่งข้าว

เรามีจุดส่งข้าวอยู่ทั้งหมด สิบห้า จุดค่ะในพื้นที่ป่าตองนะคะ
เขาก็ระบุว่าเขาใกล้กับจุดไหนให้เขาออกมารับค่ะ
เราจะมีเวลาว่าอย่างสมมุติเช้าเจ็ดโมงถึงแปดโมง
เที่ยง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวัน บ่ายช่วงเย็นก็ห้าโมงถึงหกโมงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะกำหนดให้ แล้วเขาก็จะออกมา
รับตามจุดนั้นค่ะ โดยเราจะมีวิธีการจัดการว่าให้เข้ามาทยอยกันมานะคะ แล้วก็อยู่ห่างๆกันประมาณสองเมตรอย่างมาตรการ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทางเทศบาลก็กำลังทำตู้ฆ่าเชื้ออยู่ค่ะ
ถ้าเราทำตู้ฆ่าเชื้อเสร็จเราก็จะเอาตู้ฆ่าเชื้อไปตั้งตรงจุด
ทั้งหมด สิบห้า จุด ทุกคนจะรับอาหารก็ผ่านตู้ฆ่าเชื้อกันก่อนค่ะ
อันนี้ทำทำได้ค่ะคุณจอมฝันค่ะ

คือคือเราไม่ได้ต้องส่งไปตามห้องตามบ้านไม่ใช่ใช่ไหมคะ
คือเราจะมีจุดกระจายตามพื้นที่ที่เราดูแลอยู่
แล้วก็กำหนดเวลาแล้วมารับกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประเภทค่ะ ประเภททั่วไปที่ที่ความเสี่ยงที่จะมีเชื้ออยู่ในตัวน้อยเนี่ย
ถือว่าเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั่วไป
เรานัดให้เขามารับตามจุดที่ใกล้บ้านเขาที่เขาแจ้งความจำนง
แต่คนที่เขาเรียกอยู่ในข่ายกักกันว่าอย่างนั้นนะคะ
ที่เราดูว่าคนเหล่านี้มีโอกาสติดเชื้อมาก
เราขอให้คุณอยู่ที่ห้องของคุณเลยอันนี้เราไปส่งให้ถึงที่เลยไม่ให้เขาออกมาค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในห้องเลยเนี่ยนะคะที่เราต้องไปส่งให้เขาเนี่ย
คือต้องมาจากลงทะเบียนหรือว่ามาจากการคัดกรองแบบไหนคะนายก
เพราะว่าโดยพื้นที่แล้วเอาล่ะคือมันเป็นส่วนท้องถิ่นก็จริง
แต่แต่พื้นที่มันก็กว้างขวางพอสมควรในการดูแลให้ทั่วถึงอะค่ะ
เราแจ้งเขาประกาศตอนแรกๆอะค่ะว่าใครที่อยู่ในซอยบางลาทำงานซอยบางลานะคะ
คุณคือผู้เสี่ยงขั้นแรกเลยที่จะติดเชื้อโควิด
เพราะฉะนั้นเราขอให้คุณกักกันตัวเองอยู่กับห้องนะคะ อยู่กับบ้าน
เขาจะแจ้งความจำนงมากับเราตั้งแต่ตอนแรก
นายกเคยเคยเจอปัญหาบ้างไหมคะตั้งแต่ใช้ตัวประกาศมาแล้ว
อาจจะไม่ทั่วถึงมีคนมาบอกว่ายังไม่ได้เลย
บางคนบางคนเขาก็บอกไม่รู้จะไปรับตรงไหน
ที่จริงเราก็มีประชาสัมพันธ์ตลอดนะคะ ทั้งในเว็บไซต์ของเทศบาล หรือ Facebook Fanpage ของประชาสัมพันธ์เทศบาล
แล้วก็รถประชาสัมพันธ์เองเสียงตามสายก็ใช้ทุกทางที่จะประชาสัมพันธ์ว่าให้ทุกคนอยู่กับบ้านเพื่อหยุดการแพร่เชื้อ
มีปัญหาอยากขออาหารให้แจ้งเทศบาลตามเบอร์หนึ่งสามสี่คือหลายเบอร์มากเลยนะคะ ก็ให้ทุกท่านโทรมา เพราะเราไม่ต้องการให้ท่านมาออลงทะเบียนที่เราที่เทศบาลนะคะ
ให้โทรแจ้งมาทางโทรศัพท์เพื่อลงทะเบียนว่าท่านอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วท่านต้องการข้าวอาหารกี่กล่อง คือมีคนอยู่กี่คนว่างั้นเถอะนะคะ
แล้วก็จะไปรับจุดไหนเนี่ยเราก็จะทำประวัติไว้แล้วพอถึงเวลาเราเอาข้าวไปส่งคุณก็แจ้งชื่อว่าคุณเป็นใครยังไงก็ทยอยรับกันไปค่ะ
คู่สายโทรศัพท์พอไหมคะนายกเอาจริงแล้วตอนปฏิบัติมาอะไร
นายกตอนที่ประชุมกันเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวประกาศออกมา

แล้วก็เป็นในส่วนงานพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองเนี่ย
ตอนนั้นก่อนจะประกาศใช้ลักษณะการดำเนินการแบบนี้เนี่ย
ประเมินอะไรกันบ้างคะถึงแบบเอางี้นะคะ
คือพอดูแล้วมันก็กึ่งจะเป็นเคอร์ฟิลล
คือถ้าไม่จำเป็นออกมาไม่ได้ต่อให้ไม่มีสภาพบังคับ
แต่การเตรียมพร้อมเพื่อจะส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยคือ
มันเหมือนเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแหละ
ค่ะก็อย่างนี้ค่ะเราก็จะเห็นภาพว่าที่ภูเก็ตเนี่ย
มีการติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็คนที่ติดเชื้อป่าตองบางลา
ป่าตองบางลาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ดิฉันก็มีโอกาสได้คุยกับ อืม
ทางสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็คุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลป่าตองนะคะ
ก็พูดให้ฟังว่าตอนนี้คนที่เคยมาที่บางลาเนี่ย
จะติดเชื้อมากนะคะเราก็จะต้องกันการติดเชื้อโดยการไปเอาเขา
เหล่านั้นนะคะมากักกันนะคะดิฉันก็ ทำล็อตล็อตแรกอย่างที่เล่าให้คุณจอมขวัญฟัง อืม
แล้วเราก็ส่งข้าวส่งน้ำเขาหลัง จากนั้นทางคุณหมอก็คุยให้ดิฉันฟังอีกว่า ค่ะ
นายกมันไม่ใช่แค่นี้แล้วจบนะ เพราะคนที่มาซอยบางลาเนี่ย
ไม่ใช่คนแค่ทำงานบางรายอย่างเดียว คนที่ขับรถตุ๊กๆขับแท็กซี่
ขับอะไรที่มาส่งแขกหรือมารับคนทำงานบางลาเนี่ย
ก็มีโอกาสติดเชื้อ เพราะ ฉะนั้นคนเหล่านี้ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ที่ซอยบางลาคนเหล่านี้เขาอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดในป่าตอง
และออกไปนอกป่าตองนะคะก็ต้องก็ต้องกันนะ
ถ้าไม่กันเขาก็มีโอกาสแพร่เชื้อ ทีนี้พอดิฉันได้คำแนะนำอย่างนี้ดิ
ฉันก็เอาก็แสดงว่าเราก็ต้องทำอีกชุดหนึ่งอีกนะคะ
ก็เลยถ้างั้นทำไงล่ะก็เลยคิดว่างั้นก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ให้เขาอยู่นิ่งกับที่ให้มากที่สุดเพื่อว่าถ้าเขาติดเชื้อมาแล้ว
เขาจะไม่ไม่ไปแพร่ให้ใคร หรือถ้าเขายังไม่มีเชื้อ
เขาก็ไม่ต้องออกไปไหนเพื่อไปรับเชื้อมาเพิ่ม ก็น่าจะชะลอการเอ่อ
แพร่เชื้อในพื้นที่ป่าตองได้พอคิดอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่า เอ่อเราจะทำยังไงนะคะเอ่อ
ก็เลยประกาศเลยนะคะ ก็ไปดูว่าในฐานะที่ทางนายกเทศมนตรี
หรือนายกท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าที่อยู่แล้ว
ในฐานะที่เขาประกาศเป็นโรคระบาดแล้วค่ะนายกท้องถิ่นก็เป็นผู้
เจ้าพนักงานท้องถิ่นอยู่ด้วยที่จะมีหน้าที่ดูแล
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอยู่แล้ว ดิฉันก็เลยถือว่าตัวเองก็มี
อำนาจหน้าที่ระดับหนึ่งงั้นก็ประกาศให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้อยู่กับที่นะคะแล้วมีปัญหาเราไปส่งข้าวส่งอาหารให้นะคะ
แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันหนักมันจะให้คนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
แล้วถ้าเราใช้บังคับกฎหมายเข้มงวดเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้
ก็เป็นเหมือนขอความร่วมมือไปก่อนนะคะ ก็ได้ประกาศไปค่ะ นายก
ค่ะท่านที่บอกว่าอาหารน้ำสามมื้อเนี่ยนะคะบอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
คือนับเป็นคนไม่นับเป็นครัวเรือนใช่ไหมคะนับเป็นคนค่ะ
เป็นเราส่งเป็นอาหารกล่องค่ะ ค่ะแล้วจริงจริงจริงจริงเป็นเอ่อ
ถ้าเอาประชากรเอ๋ดิฉันต้องถามยังไงนะ
เวลาพูดถึงว่าดูแลในพื้นที่เทศบาลเนี่ยนะคะคือเรานับตาม
ตามทะเบียนบ้าน ไม่ได้ สิเนอะ เพราะว่าต้องมีประชากร ที่มาทำงานเขา เขาจะมาขึ้นเอ่อ
ไม่ได้สังกัดพื้นที่นี้ดูยังไงอะคะ อย่างนี้ค่ะคุณจอมฝัน
เราเราไม่ได้ ให้ เอ่อเราไม่ได้ให้ทุกคนที่มีชื่ออยู่ในเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ
แต่เราประชาสัมพันธ์ไปว่าเราขอความร่วมมือให้ทุกคนอยู่กับบ้าน
เพื่อหยุดการแพร่เชื้อแต่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอาหารให้บอกเรา ค่ะ
เราจะไปส่งมันก็มีคนที่เขาไม่ต้องการก็มีค่ะที่เขาสามารถจัดการดูแลได้
เขาก็ไม่ได้แจ้งความจำนงนะคะแต่คนที่มีปัญหาเขาก็จะแจ้งความจำนงมา
เราก็ไปส่งให้ค่ะขอขอปิดท้ายช่วงแรกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวโฆษณานะคะ
ถ้าเอาสังกัดเทศบาลเมืองป่าตองที่นายกดูแลอยู่เนี่ยนะคะถ้าถ้าเอาตามที่แบบเป็นทะเบียนบ้านอยู่เลยเนี่ย
จำนวนครัวเรือนหรือว่าจำนวนประชากรมีประมาณเท่าไหร่คะ เอ่อประชากรประมาณสองหมื่นค่ะ
ครัวเรือนก็ประมาณเกือบ ห้าพัน ครัวเรือนค่ะคุณจอมขวัญ อ๋อนายกค่ะ
ขอพักแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมคะสิ่งที่เราจะคุยกับนายกต่อไปก็คือว่า
วิธีการแก้ปัญหาหรือเมื่อใช้แม้กระทั่งขอความร่วมมือมันจะมีมันจะมีอะไรที่ต้องเตรียมอีกหลายอย่างมากนะคะ
และแน่นอนไม่ได้แปลว่าง่ายไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่
จะไม่มีทางไม่ได้ยินเสียงบ่นแน่นะคะ
อะไรบ้างที่ต้องระวังไว้ถ้าถึงวันหนึ่งบางพื้นที่
คุณผู้ชมคะเรากลับมาดูตัวอย่างของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าคือถ้าดูจากลักษณะการบริหารสถานการณ์เนี่ย

ถ้าจำเป็นต้องไปถึงวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะคะที่จะใช้เคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าภาระหนักไม่ได้อยู่กับประชาชนเท่านั้น
อยู่กับตัวผู้บริหารสถานการณ์ในพื้นที่เองด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสายกันกับนายกเทศมนตรีเทศบาล
ขออภัยค่ะนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเราดูจากตัวประกาศนายกคะ ค่ะนายกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ

เหนือจากตัวประกาศเทศบาลเมืองป่าตองที่ออกมาแล้ว
เรื่องของความร่วมมืออยู่ในบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีให้มีส่งข้าวส่งน้ำด้วยถ้าใครต้องการสามมื้อเนี่ยนะคะ
แล้วมันก็จะมีตัวประกาศตัวคำสั่งนะคะ
ที่ออกมาอีกทีนึงหลายหลายตำบลซึ่งป่าตองเป็นหนึ่งในตำบลนั้น
ที่ไม่ใช่แค่ให้คนในอยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองเท่านั้น
แต่ว่าคนนอกไม่ให้เข้าคนในไม่ให้ออกจากพื้นที่ตำบลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นประกาศของ จังหวัดค่ะ
ซึ่งก็เกิดจากที่ดิฉันได้ประกาศขอความร่วมมือในพื้นที่ป่าตอง
ว่าให้พี่น้องประชาชนอยู่กับบ้านนะคะ
ทีนี้เราก็ยังเห็นว่าส่วนหนึ่งพี่น้องประชาชนอยู่กับบ้านแล้ว
แต่คนนอกถิ่นก็ยังเข้ามาในป่าตอง
และคนในป่าตองก็ยังออกไปนอกถิ่นบ้างเหมือนกัน
ก็จะทำให้สิ่งที่เราคิดว่าเราจะหยุดระงับการแพร่เชื้อให้ได้มันไม่สำเร็จแน่นอน

ดิฉันก็เลยต้องไป ขอเสนอที่จังหวัดนะคะคณะกรรมการโรคระบาดของจังหวัด
ว่าดิฉันขอให้ทางคณะกรรมการเนี่ยได้ล็อกดาวน์ป่าตอง
เพื่อที่จะหยุดการเข้าออกของคนต่างพื้นที่นะคะ
แล้วเราก็จะได้มาสแกนหาผู้ติดเชื้อให้ได้เสร็จในเร็ววัน

ก็สุดท้ายทางคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต
ก็ได้ประกาศล็อกดาวน์พื้นที่ป่าตองตั้งแต่วันที่ห้าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
นายกคะถ้าตามตัวประกาศที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตำบลกรณราวัยหรือรวมถึงของป่าตอง
คือลักษณะของตัวคำสั่งจะไปในทางเดียวกันก็คือไม่ให้มีการเข้าออก
แต่ทีนี้ของตัวตำบลป่าตองเองเนี่ยนะคะซึ่งสังกัดอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะคุณผู้ชม
มีผู้ติดเชื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นคนที่ทำงาน
สัมผัสกับคนทำงานในพื้นที่ประกอบการซอยบางลาที่ว่า
ซึ่งสังกัดเขตเทศบาลเมืองป่าตองนั่นแหละนะคะ
คำถามคือนายกสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป

อยากให้คนอยู่บ้านส่วนใหญ่ทิ้งระยะกันส่วนใหญ่ก็จริง

คือต้องไปตะลุยปูพรมตรวจเชื้อของคนในพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยค่ะก็วันนี้เราก็มีกรรมการทั้งหมดเจ็ดชุดนะคะ
เพราะว่าเราเป็นชุมชนเจ็ดชุมชนด้วยกัน
ก็มีกรรมการชุมชนอยู่แล้วโดยหลักการปกครองของท้องถิ่นนะคะ
เราก็ร่วมกันระหว่างกรรมการชุมชนอสมแล้วก็สาธารณสุขอำเภอนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปคัดกรองคนในพื้นที่ทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดชุมชนนะคะ
เพื่อหาผู้ป่วยหรือหาผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงระยะแรกๆ
เพื่อมากักกันตัวหาผู้ป่วยเจอผู้ป่วยก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้ทำกันอยู่ค่ะ ซึ่งวันนี้วันที่สองแล้วนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีเวลาที่จะต้องลงพื้นที่อีกสักวันสองวัน
ถึงจะเต็มหมดทั้งพื้นที่ค่ะ
จริงคือเป้าหมายคือต้องทุกครัวเรือนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เลยเหรอคะ

เป้าหมายเราอย่างนั้นค่ะ คือเป้าหมายไปเคาะประตูทุกครัวเรือน
แต่อาจจะไม่ต้องไม่ต้องมาใช้ตัวอย่างเทปตรวจทุกครัวเรือนนะคะ
เราก็ลงไปคัดกรองอย่างที่บอกถ้าคนป่วยเราส่งไปหาหมอเลย
ถ้าคนนี้อยู่ใกล้คนทำงานบางลาหรือเป็นคนที่ทำงานบางลา
ไอเนี้ยเราจะขอขอตรวจได้นะคะ เรามีตัวอย่างตรวจซึ่ง
เราตรวจไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณสองร้อยเคสนะคะ
ซึ่งเราก็ได้คนที่จะต้องเอามาโรงพยาบาลประมาณสิบสองคนนะคะ
แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้กำลังทำอยู่ก็อีกหกร้อยอีกหกร้อยเคส
ก็น่าจะได้ผลสักพรุ่งนี้มารืนนี้ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าจากการที่เราไป ตรวจกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ป่าตองนั้น
มีคนที่ติดเชื้อที่ต้องเอาไปรักษาอีกกี่คนค่ะ
นายกคะถ้าเราถ้าเราดูจากการทำงานในในเพจของเทศบาลเองเนี่ยนะคะ
คือว่าเรียนถามแบบตรงไปตรงมาเพราะว่าจริงแล้วทั่วประเทศมีปัญหานี้กันหมด
คือเรื่องของอุปกรณ์ต่างที่จะใช้ไม่ใช่เฉพาะหมอพยาบาลนะคะ
อย่างพี่ด่านหน้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ต้องลงไปลุย
ไม่ว่าจะเป็นอาสาหรือว่าสังกัดก็แล้วแต่
คือก็เห็นก็ยังมีต้องใช้อุปกรณ์แบบแทนสิ่งของจำเป็นกันอยู่เยอะใช่ไหมคะ
ที่ที่เทศบาลขาดเยอะไหมคะนายก
ก็ขาดค่ะ คือหลายสิ่งนี่ขาดเพราะเราหาซื้อไม่ได้นะคะ
อย่างวันนี้เขาบอกว่าใส่แมสเนี่ยสำหรับผู้ทำงานมันอาจจะไม่เพียงพอ
ก็ต้องมี face shield ซึ่ง face shield เนี่ยเราซื้อ face shield จริง ๆ ไม่ได้
ก็มีการทำโดยเอาพลาสติกใสมา ตัดเป็นบางหน้านะคะ
แล้วก็ทำที่ครอบหัวให้อย่างนี้ค่ะ
ก็ส่วนการทำเองแต่ส่วนหนึ่งต้องบอกคุณจอมขวัญค่ะว่าคนในพื้นที่และต่างพื้นที่เขามาบริจาคเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เพราะว่าวันนี้เขาก็ว่างงานนะคะอย่างโรงแรมหรือธุรกิจอื่น
พอเขาไม่มีแขกเขาก็ว่างงานเขาเห็นความต้องการของเมืองนะคะที่จะต้องการอะไรเขาทำได้เขาก็จะทำ
อย่างแมสผ้าเนี้ยค่ะ face shield เนี่ยเขาก็จะทำส่งมาให้
ก็จะทำให้เทศบาลเนี่ยสามารถเอาไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนหรื
หรือเจ้าพนักงานที่จำเป็นต้องใช้แล้วหาซื้อไม่ได้
อันนี้เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการที่ส่งมาให้ค่ะ
ค่ะนายกถ้าเราดูลักษณะของการการปฏิบัติพื้นที่นี่นะคะคือเรียนถามขอความรู้หน่อยค่ะ
คือการใช้คำสั่งหรือวิธีปฏิบัติที่ลงไประดับท้องถิ่นเลยเนี่ย
น่าจะจัดการง่ายกว่าจะจัดการในระดับจังหวัดไหมคะเคยมีการคุยกันแบบนี้ไหมว่าเอ๊ะควรจะประกาศของภูเก็ตเลย
หรือเอาแบบเทศบาลนี่แหละเอาแบบตำบลนี่แหละจัดการง่ายกว่าแบบไหนดีกว่ากันคะ
คือบางเรื่องเนี่ยค่ะเราขอความร่วมมือได้ค่ะคุณจอมฝันแต่ ว่าคนต้องยอมรับว่าคนส่วนหนึ่งก็ไม่ให้ความร่วมมือ ค่ะ
ทีนี้พอไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยค่ะเราจะทำมากกว่าอำนาจไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องอาศัยคนที่มีอำนาจ ประกาศให้เพื่อเราจะได้มีเหมือนมีหลักกฎหมายเวลาเราจะลงไปปฏิบัติค่ะ
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งการที่มีคำสั่งจากเจ้าพนักงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง
เป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะที่จะทำให้เจ้าหน้าที่คนปฏิบัติเนี่ยทำงานง่ายขึ้นค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
นายกขอหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะคือถ้าเป็นเป็นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะพอคุยกันรู้เรื่อง
แต่ดิฉันนึกไม่ออกว่าถ้าเป็นภาพใหญ่ทำยังไงคือกรณีของภูเก็ตเนี่ยเป็นหนึ่งจังหวัดนะคะที่การท่องเที่ยวนำแน่ๆ
แล้วทีนี้ภูเก็ตก็มีปัญหาหนักมากด้วยทีนี้พอพอลักษณะของเทศบาลใช้วิธีการบริหารจัดการแบบนี้
มีคนถามนายกไหมว่าจะจะหาเงินยังไงคือเทศบาลมีนโยบายไหมจะจะมีชดเชยเงินหรือจะมีเยียวยาเงินให้กับคนที่ขาดรายได้บ้างไหมคะ
เทศบาลไม่มีอำนาจที่จะชดเชยขาดรายได้ค่ะแต่เทศบาลมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจาก วิบัติภัยครั้งนี้ค่ะ
โรคระบาดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิบัติภัยเหมือนกันนะคะ เรา มีหน้าที่ต้องช่วยเหลือเขาค่ะ แต่นั่นแหละดิฉันก็คิดว่าการช่วยเหลือมันคงไม่สามารถยืนยาวไปได้เป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปี ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือว่าพี่น้องประชาชนเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยก็คือช่วยกันลดการแพร่เชื้อให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วในขณะที่ยังลดไม่ได้เทศบาลก็ช่วยจุนเจือในหลายเรื่องที่ท่านขาดแต่ ว่าพอท่านช่วยกันลดไม่ให้มีการแพร่เชื้อแล้วเราก็สามารถเปิดเมืองได้ ค่ะ
เมืองก็สามารถมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ทุกคนก็ทำมาหากินได้ ก็สามารถช่วยตัวเองได้ ไม่ต้องให้ทางเทศบาลช่วยจุนเจือตลอดไปค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีความจำเป็นที่สุดเลยว่าถ้าเราไม่เร่งปฏิบัติการลดการแพร่เชื้อให้ได้เร็วที่สุด
ความลำบากก็จะเกิดขึ้นทั้งชาวบ้านเองนะคะ ทั้งเทศบาลเองเพราะเราจุนเจือได้ไม่นาน
สุดท้ายพองบประมาณเราไม่มีมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าเราร่วมช่วยกันแล้วเราต้องทำจริงจังทำให้มัน เกิดผล ค่ะ
นั่นก็คือทุกคนต้องช่วยกันอยู่บ้านอย่าออกไปไหนภายในดิฉันคิดว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายน
ก็ก็พอสมควรนะคะเพราะ ข้อมูลก็คือการ พักเชื้อฟักตัวเนี่ยประมาณสิบสี่วันถูกไหมคะ
สมมุติว่าถ้าเริ่มวันนี้ไปถึงวันที่สามสิบก็ประมาณยี่สิบกว่าวัน
มันก็พอที่จะลดการแพร่เชื้อได้หรือถ้าใครมีเชื้อเราก็สามารถเอามารักษาได้โดยไม่ไปไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
ช่วงนี้จะไม่เสียเปล่าค่ะ ค่ะนายกคะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างนะคะว่าถ้าถึงวันหนึ่ง

ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจอมขวัญขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทางประชาชน

ก็ไปดึงตัวนายกให้กลับบ้านเร็วหน่อยอาบน้ำแล้วก็มาคุยกับเรานะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับท่านปิยะอุทาโยนะคะ
ผู้ช่วยผบตรนะคะคำถามก็คือว่า
ถ้าเคอร์ฟิลล์ขยายเวลามากกว่านี้และถ้าถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจริง
คำถามคือตำรวจเตรียมรับมืออย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมมาย้ำอีกครั้งนะคะยังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าถ้าเพิ่มชั่วโมงเคอร์ฟิลล์มากกว่านี้หรือไปถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงเนี่ย
ทำอย่างไรหนึ่งกลุ่มคนที่ต้องเตรียมรับมือแน่นะคะคือตำรวจค่ะ
เราจะคุยกับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
แล้วก็ท่านยังเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยค่ะโฆษกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับ
ท่านคะวันนี้ทราบมาว่ามีการประชุมทั้งในส่วนของบริหารแล้วก็ในส่วนงานความมั่นคงอะค่ะ
มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมยกระดับเคอร์ฟิลล์หรือว่าอาจจะไม่ต้องถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่ามีการเพิ่มชั่วโมงเคอร์ฟิลล์หลังจากนี้ไหมคะ
ไม่มีครับผมยืนยันอีกครั้งเลยครับว่าข้อมูลเรื่องของเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรต่างๆเหล่านั้น
โฆษกรัฐบาลก็ชี้แจงไปแล้ว ว่าชัดเจนครับ ค่ะ
การประชุมวันนี้หรือการติดตามสถานการณ์คือติดตามผลการปฏิบัติและดูเป้าหมายที่ทางคุณหมอธีรศิลป์ได้ชี้แจงทุกเช้านะครับ
ตัวตัวหลักเอาข้อมูลทางสาธารณสุขของการแพทย์เป็นตัวตั้งในการปฏิบัติการต่างๆครับ
ค่ะ ท่านผู้ช่วยคะถ้าที่ฉันถามเผื่อนะคะถามเผื่อเฉยๆว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงชั่วโมงเคอร์ฟิว
เช่นอาจจะมีเคอร์ฟิลล์ที่ยาวนานขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นเพิ่มขึ้นสองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมง
ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยการปรับการทำงานของตำรวจต้องต้องปรับตามเยอะไหมคะ
ผมไม่อยากตอบแบบนั้นครับผมว่าตรงนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยคนตระหนกกัน
ก็จริงๆไม่ไม่มีไม่มีประเด็นนี้เลยผมไม่อยากตอบประเด็นนั้นผมอยากตอบแต่ประเด็นว่าในทุกกรณีของการที่วางแผนที่จะดำเนินการออกข้อกำหนดแต่ละตอนนะครับค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีจะมีจะมีแผนการวางไว้ล่วงหน้า ผมเรียนว่าก่อนที่จะมาออกเป็นเคอร์ฟิวหกชั่วโมงเนี่ยก็มี เตรียมการสำหรับกรณีต่างๆไว้ ค่ะ
อยากให้หยุดตรงจุดแค่ว่าณสถานการณ์ขณะนี้ปัจจุบันนี้
ในกรณีของการมีมาตรการหลายอย่าง
เพราะอย่างยิ่งหลักใหญ่ในฝ่ายของความมั่นคงก็คือ
การมุ่งเน้นให้เพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคล
นะครับการที่ไม่ให้คนออกบ้านกลางคืนนี่ก็เป็นแค่ขั้นตอนเดียวครับคุณจอมขวัญครับ
มันมีอีกหลายมาตรการเยอะแยะเลย
ผมยังอยากเรียนเพิ่มเติมเมื่อกี้ผมฟังที่ท่านท่านนายกเทศมนตรีใช่ไหมครับ ได้ได้กล่าวนำเรียนนะครับ ใช่ค่ะ
ข้อมูลสองสามวันที่ผมติดตามคุณหมอธีรสินมานะครับ
จริงแล้วที่น่าเป็นห่วงมากกว่า
นอกเหนือจากคนออกนอกบ้านแล้ว
ตอนนี้พบว่านะครับคนติดเชื้อโควิดไนทีนเนี่ย
จากการเป็นญาติหรืออยู่อาศัยในบ้านมากกว่า
การที่เราจะมัวจะกังวลเรื่องว่าคนออกนอกบ้านไม่ได้อะไร
จริงการรักษาระยะห่างระหว่างในบ้าน
กลับเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการจะเพิ่มหรือลด
ค่ะผู้ช่วยคะถ้าเอาในช่วงนับตั้งแต่ใช้เคอร์ฟิลล์มา
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปัญหาที่เจอมากที่สุดที่ตำรวจเจอคือ
คือปัญหาแบบไหนคะ จริงจริงผมต้องต้องต้องขอบคุณเลยนะครับ
ผมคิดว่าเราติดตามสถานการณ์หลายประเทศและหลายประเทศก็มีมาตรการแบบเรา
ในการห้ามคนออกนอกบ้านผมดูตัวเลขของแต่ละประเทศแล้ว
ผมว่าประเทศเราเนี่ยคนไทยค่อนข้างจะน่ารักและมีวินัยมากที่สุดครับ
ผมใช้คำว่าจากคนหกสิบล้านกว่าคนนะครับ
วันเมื่อคืนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าวันอื่นหน่อย
คือมีคนฝ่าฝืนออกนอกบ้านเนี่ยโดยหลักจริงแล้วก็คือประมาณ
หนึ่งพันห้าสิบเจ็ดรายแล้วเอง ภาษีทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด ค่ะ
และ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด รายเนี่ยพอมีเหตุผลผลคุยกันรู้เรื่อง
พอไหวก็มีแต่ยังมีคนที่อยู่ฝ่าฝืนอยู่จริง
และจำเป็นต้องดำเนินคดีนั้น แปดร้อยสิบ รายครับ
รายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ผมนำเรียนว่า
ผมต้องต้องอยากเตือนอีกครั้งหนึ่งฝากคุณจอมขวัญ ค่ะท่าน

เขาบอกให้เข้าบ้านก็ไม่เข้าอันก็นี้ก็ฝ่าฝืนอันที่หนึ่ง

พอเมาแล้วออกบ้านครับ
ขับรถไปมาซิ่งไปซิ่งมาเนี่ยมีเยอะเหมือนกัน
กลุ่มที่สามเนี่ยโอ้โห

ออกไปเล่นการพนันนั่นพนันนี่
อีกกลุ่มหนึ่งครับไปจัดปาร์ตี้ครับ
จัดนั้นปาร์ตี้พอถามมาไปนะบอกไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนตีสองครับอย่างเงี้ย นะครับ
แล้วฝากนำเรียนว่าอย่างเช่นผมไม่มั่นใจว่าคุณจอมขวัญได้อ่านไปแล้วหรือยัง

เจ้าของสถานที่ก็โดนคดีในข้อหา

พรกรฉุกเฉินด้วยตามพรบสถานบริการด้วย

นักท่องเที่ยวทุกคนก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหา
มั่วสุมในสถานที่แออัดเสี่ยงต่อโรคด้วย
ดังนั้นมีปาร์ตี้ลิสต์อยู่ทุกคน
โดยสรุปโดยส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า
คนยังมีบางส่วนที่ยังฝ่าฝืนออกนอกบ้านอยู่ครับ
แต่ว่าไม่มีเหตุผลเนี่ยก็ยังมีอยู่ประปราย
แต่ส่วนใหญ่มีหลักฐานมีมีอะไรฮะใบของเจ้าของมีอะไรต่างเนี่ย

ค่ะท่านผู้ช่วยคะดิฉันได้คุยกับท่านวันนี้แล้ว

ขอบคุณครับคุณจอมขวัญครับ ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณผู้ช่วยค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะยังต้องก่อติดสถานการณ์เรื่องนี้อยู่นะคะ

อย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายต้องรอของจริงเท่านั้นนะคะ

เรื่องของไฟป่าเชียงใหม่หรือว่าพื้นที่อื่นในภาคเหนือไม่ได้ลืมนะคะ
เดี๋ยวเราจะวนกลับมาเป็นระยะแน่นอน
วันนี้ยังไงขอบคุณนะคะ อีกสักครู่ไทยรัฐบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ